คุณบอยพิษนุค่ะนี่นะคะ

นี้นะคะก็ไม่มีงงไม่มีงานอยู่บ้านค่ะ

คุณบอยพิษนุนะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่จริงจังสุด

เจ้าตัวเลยขอโชว์สักหน่อยนะคะ

หลายคนแบบตะลึงมากนะคะ
เพราะว่าเป็นภาพที่แบบแซ่บภาพนี้ไงจ๊ะเป็นไงคะ

ความดึงกางเกงลงมาเพื่อโชว์ซิกแพค

หลายคนเข้าไปแซวมากมายเลยเชอรี่

ต่อกันที่อีกหนึ่งแซ่บเลยละกันนะคะ
สำหรับตูมตามยุทธนา

คนนี้เขาก็เสพติดการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ
ดูแลรูปร่างได้ดีมาก

แล้วเนี่ยสาวบอกเลยว่าอยากจะซบอยู่เหมือนกันจ๊ะ

สาวแท้สาวเทียมใจละลายคนนิยม
วดหุ่นแบบว่าล่ำบึกไม่พอนะคุณผู้ชม

ใครดูอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะก็แคปไว้เลย

แน่ใจว่าแคปเพื่อไปเป็นแรงบันดาลใจออกกำลังกาย
ทำไมไม่แคปของเบลล่า ก็แคป
หมดเลยดูบันเทิงไทยรัฐแคปหมดเลย โอเค